เนื่องในโอกาสวันสำคัญวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ไทยรัฐทีวีได้พร้อมนำเสนอพระราชกรณียกิจต่าง
ทรงปฏิบัติตั้งแต่ทรงราชขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

เมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
มีพระราชดำรัสตอบรับการขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ
ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต
จากนั้นเมื่อวันที่สองธันวาคม

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน
ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน
ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตร ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท พระบรมมหาราชวัง
โดยมีประชาชนมารอเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น
เมื่อวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสวดพระอภิษฐรรมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์พระบรมมหาราชวัง
เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธี
บำเพ็ญพระราชกุศลทักษินานุปทาน
เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน
ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย พระบรมมหาราชวัง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก
ในการทรงเปิดศาลากลางจังหวัดกระบี่หลังใหม่ เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพัน
เนื่องในพระราชพิธีฉลองวันพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวณหน้าตึกรัฐสภาพระราชวังดุสิต
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณวงเวียนใหญ่กรุงเทพมหานครเนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานประกาศนียบัตรทุนการศึกษา และรางวัลแก่นักเรียนวชิราวุธวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ หอประชุมวชิราวุธวิทยาลัย วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลงพระปรมาภิไธย รัฐธรรมนูญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเปิดงานเมาลิกกลางแห่งประเทศไทย ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพัน
ณ ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติ เมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพัน
เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
ณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
และเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้า

เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล

ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม

ท่ามกลางประชาชนที่มาเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
และชื่นชมพระบารมี